น่าเห็นใจมากนะครับ เพราะว่าน้องยังเป็นนักศึกษาปี สอง น้องก็ข
สัญญาณจราจรให้กด น้องก็กด แล้วก็ยืนรอจนกระทั่งถนนเป็นไฟแดงให้ยศให้รถหยุดนะ

น้องก็มองทางด้านขวาแล้ว

จนน้องเขาสลบในที่เกิดเหตุ

ยังไม่เคยมาเยียวยาอะไรน้องเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันเรื่องอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ
เดือนกว่าแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามสิงหาคม ความคืบหน้า แทบจะทุกเรื่อง ที่มันยังไม่คืบหน้า
ทางคดีอาญาทางการช่วยเหลือเยียวยาหรือการเบิกเงินรักษาตัวของน้อง
คือรถคันอื่นเนี่ยจอดแล้วนะครับแต่จักรยานยนต์ของรายเดอร์คันนี้เนี่ย พุ่งเข้ามาชน
น้องสลบไปเลยเหมือนที่คุณเอกพบบอกนะฮะ รู้สึกตัวอีกทีโรงพยาบาล
เขาก็ยังไม่ได้พูดถึงเลย บอกให้ไปไปเบิกกับพรบเอา ความ
คืบหน้าต่างในวันนี้นะครับคุยกันหน่อยนะฮะ ผู้ที่มาร่วม
รายการกับผมในวันนี้นะครับ คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อ
ตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด ที่น้องที่บาดเจ็บไปขอความช่วยเหลือ
มีน้องนิพาดาหรือว่าน้องนินะฮะผู้ที่ถูกจักรยานยนต์ของรายเดอร์พุ่งชน
แล้วก็น้าสาวคือน้าดาวที่คอยดูแลช่วยเหลือน้องนิอยู่นะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ โอ้โหเห็นภาพแล้วผมต้องบอกเลยว่าผมตกใจ สวัสดีครับ
คือความจริงเราคุยกันทุกวันนะเรื่องข่าวการข้ามทางม้าลายรถต้องหยุด
ต้องให้คนข้ามเนี่ยสุดท้ายเกิด เกิดขึ้นกับน้องจนได้
น้องนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างอาการตอนนี้ อาการตอนนี้ก็เอ่อ
เขายังช่วยแล้วค่ะแต่ว่าเวลาเดินก็ยังเจ็บเจ็บขาที่ขาอยู่ขา
ที่ขาอยู่ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวค่อยค่อยไล่กันไปนะฮะ
จะได้สอบถามคุณเอกพบด้วยนะคุณเอกพบเข้ามาช่วยตรงนี้นะฮะ
น้องนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยวันไหนอะไรยังไงครับน้องนิเอ่อ
เกิดเหตุเมื่อวันที่สิบสามสิงหาค่ะบริเวณหลังหลังมค่ะ
น้องน้องเรียนอยู่ที่ไหนนะ เอ่อมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ อ่า
หลังมหาวิทยาลัยเลย วันนั้นกำลังจะไปไหนยังไง ใช่ค่ะ
วันนั้นคือหนูกำลังจะข้ามทางมาลัยเข้าเข้าไปทำธุระในมหาวิทยาลัยค่ะ
น้องนิกสามารถสามารถดูภาพเหตุการณ์วันนั้นได้ใช่ไหม ได้ค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกแบบโอ้โหกลัวหรือว่า ดูได้นะ ดูได้
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เห็นบอกว่าเราไปหามาเองด้วยเหรอ ใช่ค่ะ
ทางคดี คุณเอกพบต้องหาเองแล้วเหรอ?
ก็มันคือเรื่องจริงอะครับ ผู้เสียหายไปหากล้องหาอะไรมาเองทุกอย่างเลย
ทางมหาวิทยาลัยก็ช่วยหาด้วยก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าธนบุรีด้วยนะครับ
นี่รถสีขาวคนนั้นหยุดแล้ว ตอนนั้นน้องนี่ตอนนั้นกดกดสัญญาณก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะกดสัญญาณก่อนค่ะแล้วก็ดูทางขวาซ้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เห็นกำลังเนี่ยกำลังจะกึ่งวิ่งกึ่งเดินเพื่อจะข้ามแล้วใช่ค่ะ
รถคันขาวหยุด แล้วพอจังหวะคันนี้พุ่งมาชนเนี่ย
ตอนนั้นรู้ตัวอะไรยังไงไหม ได้ยินเสียงมาก่อนไหม ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ว่ามีมอเตอร์ไซค์มาใกล้ใกล้เรา ไม่ค่ะ คือเห็นจากระยะไกลค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเบรกทันก็เลยตัดสินใจที่จะข้ามค่ะ
คือน้องเห็นเขาคือ เห็นคันสีขาวหยุด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จักรยานยนต์รายเดอร์คันนี้ระยะไกลใช่ค่ะ
คิดว่าเขาคงจะต้องหยุด แต่ถึงเวลาซัดตู้มเลย ใช่ ค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อ ก็ สลบลงไปเลยค่ะ
จำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยตื่นมาอีกทีนึงก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ตื่นมาอีกทีอยู่โรงพยาบาลแล้วใช่ค่ะสลบไปเลยใช่ค่ะ
บาดเจ็บยังไงบ้าง ก็มีเอ่อขาหน้าแข้งซ้ายหักค่ะ
แล้วก็มีบาดแผลที่หัวที่ต้องเย็บค่ะ
แล้วก็มีถลอกตาม มือแล้วก็นิ้วเท้านิดหน่อยค่ะ
ศีรษะเย็บเจ็ดเข็มค่ะเจ็ดเข็มใช่ค่ะ
หน้าแข้งซ้ายแตกหัก หักค่ะ ที่ศีรษะนี้ผมหายไปเลยครับ
ต้องก้มหัวให้พี่เขาดูเนี่ย ผมหายไปเป็นหย่อมเลยครับ เหรอ
เพราะมันเยอะมันใหญ่ หายไปเลย ใช่ค่ะ ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยไหม ไม่
ไม่ค่ะ ยังเลยนะค่ะหน้าแข้งซ้ายที่หักนี่คือ
คุณหมอต้องทำยังไงฮะ เอ่อ ต้องดามผ่าตัดดามกระดูกเข้าไปข้างในอะค่ะ
เพื่อเพื่อให้กระดูกช่วยกระดูกมันสมานกันใช่ค่ะ ก็ระยะเวลารักษาให้กระดูกมันสมานกัน
ก็ประมาณสองเดือนนะคะ แต่ว่าไอ้ส่วนเรื่องเหล็กที่ดามไว้ก็ประมาณปีกว่าถึงสองปี
ถึงจะเอาออกได้ค่ะ ค่ะ ต้องรักษาต่อเนื่องไปอีก
คำถามก็คือ เราต้องหยุดเรียน ค่ะแล้วช่วงนี้เปิดเรียนแล้วก็ต้องไปเรียนแบบมีไม้ค้ำ
ใช่ค่ะ คุณน้าบอก ต้องไปเช่าหอให้หลานอยู่เลยเหรอ เพราะไม่ไม่อย่างนั้นไม่สามารถเดินทางไป
ไปมหาวิทยาลัยได้ วันวันนั้นวันที่เกิดเหตุอะ ใช่ค่ะ
น้องนี่บอกเขาสลบไปเลยอะ ไปรู้สึกตัวอีกทีโรงพยาบาล
แล้วในที่เกิดเหตุทางทางรายเดอร์คนนี้เขายังอยู่ไหมฮะเขาช่วยแบบไหนอะไรยังไง
หรือว่าเขาตัวเขาเป็นยังไงอืมวันวันเกิดเหตุรายเดอร์โทรโทรบอกน้า ว่าชนชนหลาน
รายเดอร์บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก รายเดอร์เป็นคนโทรมาบอกเอง ใช่ค่ะ
บอกว่า ผมขับรถชนหลานของคุณน้านะ ใช่ค่ะไม่เป็นอะไรมากก็คือ เอ่อ
ล้ม ล้มแล้วก็นอนอยู่กับที่ หัวแตก เขาโทรมาตอนที่เขาอยู่อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่ไหน เขาได้เบอร์มาจากใครอะ โรงพยาบาลค่ะ เอ่
หลังหลังจากที่น้าไปที่โรงพยาบาลแล้วค่ะก็คือน้าก็ถามเขาเขาบอกว่าเขาได้เบอร์มาจากน้อง
ตอนนั้นน้องฟื้นแล้วเหรอ ใช่ค่ะมีมีเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ
มาขอเบอร์ญาติเพื่อติดต่อค่ะ หนูก็เลยให้เบอร์น้าไปใช่
ให้กับทางพยาบาล แต่ว่าไม่ได้ให้กับรายเดอร์ยังไม่ได้เจอกัน ใช่ ใช่ค่ะ
พยาบาลก็เลยเอาเบอร์ให้รายเดอร์ อันนี้น้ำไม่น้ำไม่แน่ใจข้อมูลนะคะ
ว่าข้อมูลถูกหรือเปล่าเพราะว่า หลานบอกว่า จำได้แค่ว่ามีคนมาขอเบอร์
แต่หลานก็ไม่แน่ใจว่าคนที่มาขอคือใคร แต่ไรเดอร์เป็นคนโทรหาน้าค่ะ
บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก พอมาถึงโรงพยาบาลเป็นยังไงฮะ ใช่ค่ะ
ก็คือไปที่เข้าไปที่ห้องฉุกเฉินแล้วหมอก็บอกอาการนะคะว่า
ขากระดูกขาซ้ายหักต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร็วที่สุด

นี่คือโรงพยาบาลแรก ต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร็วที่สุดเพราะเขาส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ถูกต้องค่ะ

แล้วเขาบอกว่าค่าผ่าตัดเท่าไหร่ฮะ อ่ายอดเฉพาะยอดผ่าตัดค่ะ

สองแสน ค่ะ
เฉพาะผ่าตัดอย่างเดียวยังไม่รวมค่าค่าห้อง ค่ายาค่าอื่น

ไปว่า ขอขอ พอน้าบอกว่าน้าไม่มีกำลังทรัพย์
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะก็คุยกับคู่กรณี
ณีอะค่ะ อ่าเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาเขาไม่มี
เขาก็ไม่มี ฝั่งที่ชนเราเขาบอกเขาก็ไม่มี ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะน้าก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ที่ที่โรงพยาบาลนะคะว่า
ช่วย ส่งตัวกลับไปที่โรงพยาบาลต้นสังกัดที่มีสิทธิ์ ซึ่งซึ่งตอนแรกทางโรงพยาบาลก็ ยัง
ยังไม่เห็นด้วยยังไม่ยอมที่จะส่งตัว ทำไมฮะ นานาก็ไม่ทราบเหมือนกันก็
อ่าก็ถามเหตุผลแล้วก็คือ พูด บอกว่าลดลดค่ารักษาให้นะก็บอกลดก็ก็ยังไม่มีจ่ายให้ค่ะ
คือให้ส่งไปที่โรงพยาบาล ต้นสังกัดดีกว่าที่น้องมีสิทธิ์บัตรทอง สุดท้ายก็ได้กลับไปที่ที่โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์บัตรทอง
ใช่ค่ะเพราะว่านาต้องการให้อ่าส่งน้อง ไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง อืม
ก็ไปที่สมุทรสาคร โรงพยาบาลสมุทรสาครใช่ไหม ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่าตัดเรียบร้อย ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนั้น วันนั้นวันที่สิบสามไปผ่าตัดวันที่เท่าไหร่ฮะ ค่ะ
ส่งไป สิบสี่ก็ผ่าตัดเลย ผ่าตัดเสร็จวันนั้นเลย สิบสี่ค่ะ สิบสี่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วช่วงระหว่างนั้นมันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเขามาติดต่อช่วยเหลือดูแลค่า
รักษาหรือว่าเราเบิกแบบไหนบัตรทองเรียบร้อยไหมหรืออะไรยังไง
ก็คือวันที่ เข้าไปที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
น้าก็ติดต่อฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องรับรองสิทธิ์เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า
ในกรณีของน้องค่ะก็คือ น้องจะมีค่าพรบค่ะ
ได้รับคำคุ้มครองจากพรบสามหมื่นแรก แล้วก็อีกห้าหมื่น
แต่ว่าต้องเอาเอกสารจากคู่กรณีมาค่ะ
โดยเฉพาะใบชี้ถูกผิด พรบก็คือพรบจากรถจักรยานยนต์

ทางโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ตามบัตรทองของสปสชเนี่ย
บอกว่าเมื่อคุณเป็นอุบัติเหตุอย่างนี้เนี่ย
ให้ไปเบิกจากทางพรบของรถจักรยานยนต์ก่อน

ซึ่งซึ่งสามหมื่นอ่าสามหมื่นนี่ก็คือใช้ใช้เกือบหมดตั้งแต่โรงพยาบาลแรกแล้ว

แล้วมีอะไรนะเพิ่มอีกห้าหมื่นใช่ไหมหรือ
คือเจ้าหน้าที่แจ้งว่าน้องยังมีอีกห้าหมื่นค่ะ

ตำรวจก็บอกอย่างนี้ใช่ไหม

ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ
ก็เอาเป็นว่าก็ได้ผ่าตัดที่โรงพยาบาลตามสิทธิ

ค่าผ่าตัดทั้งหมดที่ออกมาหลังจากผ่าตัดเสร็จคือ

เจ็ดพันแปดร้อยค่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย

ต้องไปเอาใบนู้นใบนี้จากโรงพัก

ไปเอามารอบนึงหลังจากนั้นรอบที่สอง
บอกคุณก็ไปเอาเองแจ้งอย่างนู้นอย่างนี้
ที่ฝ่ายที่มาชนเขาเนี่ยควรจะต้องรับผิดชอบดูแล
ก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวสักครู่กลับมานะฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิ
เรากำลังคุยกันเรื่องของน้องนินะฮะน้องนินักศึกษาสาวชั้นปีสองอายุเพิ่งยี่สิบ
หมดเลยกดสัญญาณฟงสัญญาณไฟเรียบร้อยหมด

เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง จะต้องกลายมาเป็นคนที่มาดามเฝือกดามเหล็กใส่แข้งซ้าย
แล้วอีกสองปีหมอบอกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใช่ไหมนี่ ใช่ค่ะ
จะออกกำลังกายจะกระโดดโลดเต้นได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ไม่รวมแผลที่ศีรษะอีก ใช่ค่ะ
ขอเคลียร์เรื่องตรงนี้ก่อนมันมีอยู่สองสามเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือการรักษาตามสิทธิ์เอาเป็นว่าแทนที่มันจะได้ตามสิทธิ์มันก็ยังไม่เคลียร์นะ
มันยุ่งยากไปหมด การเยียวยาจากรายเดอร์เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาต่อนะฮะเขาบอกอะไรนะเขาเป็นอะไรนะคุณนะ
คนจนค่ะ ค่ะ เขาเป็นคนจน อ๋อก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะคือแต่แหม มันต้องมีอะไรที่มันมากกว่านี้หน่อยไหนจะเรื่อง
การเดินลงเดินเรื่องเขาหายไปเลยใช่ไหมเขาเหมือนมาช่วยอยู่ไม่กี่ครั้งใช่ไหม
ก็ บอกว่าเอกสารนะคะให้ส่งให้ ก่อนที่น้องจะออกจากโรงพยาบาลค่ะก็คือเอาเอกสารมาให้
แต่เอกสารที่เอามาให้มันไม่ถูกต้องทั้งหมดไงคะ คือความยากดีมีจนเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวหรอก
แต่เวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยการแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบของคุณมันสื่อออกมาให้เห็นได้ได้มากน้อยขนาดไหนใช่ไหมฮะ
คุณเอกพบช่วยเล่าให้ฟังหน่อย เห็นเขาบอกเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะใบชี้ถูกชี้ผิดต้องไปโรงพัก
เอามาแล้วก็เบิกไม่ได้หรืออะไรยังไงเนี่ย คือเป็นอย่างนี้ครับพี่อุ๋ยคือเคสของน้องเขาเนี่ย
พอเกิดอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ย ทีมกู้ภัยเนี่ยก็เอาส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดคือโรงพยาบาลบางประกอบหนึ่ง
ซึ่งเป็นเอกชน ครับ เป็นเอกชน ทีนี้พอโรงพยาบาลเอกชนเขาก็รักษาเบื้องต้นเท่านั้น
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจะผ่าตัดที่นี่เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายหลักแสนนะ ครอบครัวไม่ไหว
ปรากฏพอไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองคือโรงพยาบาลสมุทรสาคร ซึ่งโรงพยาบาลสมุทรสาครก็บอกว่า
ก่อนที่จะไปถึงสิทธิ์บัตรทองเนี่ยกรณีเกิดอุบัติเหตุต้องเบิกจากพรบก่อน
พรบของมอเตอร์ไซค์ ของมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันจะต้องเบิกสองส่วนครับ
ส่วนแรกสามหมื่นบาทเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดคือจ่ายเลย ส่วนที่สองอีกห้าหมื่นบาทต้องพิสูจน์ถูกผิดก่อน อืม
ถ้าน้องเป็นฝ่ายถูกเนี่ยน้องจะได้อีกห้าหมื่นบาทนั้น
ซึ่งกรณีนี้มันค่อนข้างชัดว่าน้องเป็นฝ่ายถูกเพราะว่าน้องเดินตามทางม้าลายรอสัญญาณไฟถูกต้องหมด
แต่ปัญหาของมันก็คือ น้องนอนระหว่างนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้ชี้ณเวลานั้นว่าน้องเป็นฝ่ายถูก
เมื่อไม่ได้ชี้มาปุ๊บเนี่ยทำให้พรบเขาไม่จ่ายส่วนที่สอง
พอไม่จ่ายส่วนที่สองปุ๊บผ่าตัดกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันจึงมีค่าใช้จ่ายอยู่สี่หมื่นเกือบห้าหมื่นบาท
วันที่น้องออกจากโรงพยาบาลเนี่ยครอบครัวไปรับตัวน้องทั้งน้ำตา
รับทั้งน้ำตาเลย ใช่ลูกเขาเนี่ยถูกชนจนปางตาย
แถมยังต้องไปเซ็นรับสภาพหนี้กับโรงพยาบาลว่า
ฉันเป็นหนี้โรงพยาบาลต้องไปผ่อนชำระกับโรงพยาบาลซึ่ง
ลักษณะแบบนี้พี่อุ๋ยมันเข้าตำราว่า
กระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม

ประมาณสี่วันค่ะสี่วันค่ะ
วันเนี่ยความจริงแล้วใบชี้ถูกชี้ผิดมันมันควรจะออกมาแล้วไหม
มันต้องชี้ได้แล้วครับคือชนเสร็จปุ๊บพนักงานสอบสวนมาดูที่เกิดเหตุ
ก็ทำบันทึกออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องที่สอบไม่ได้ก็ไปไปดูข้อที่จริงดูกล้องวงจรปิด
เพราะว่าต้องรู้ว่าเขาเนี่ยต้องใช้พรบในการรักษาตัวแล้ว
มันต้องออกเอกสารให้เขาว่าว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิด
เพื่อที่จะไปเบิกเคลมจากพรบไงครับ
ทีนี้พอไม่ออกเสร็จปุ๊บมันก็เป็นปัญหาลักษณะแบบนี้
ซึ่งทุกวันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทที่น้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ผ่าตรงผ่าตัดดามเหล็กอะไรพวกนี้เนี่ย ยังไม่ได้จ่าย
ไปสอบถามจากพรบพรบก็โยนว่าให้มาถามทางคนชนกับตำรวจ
ถามตำรวจตำรวจบอกว่าต้องรอให้หายดีก่อน
เขาเลยต้องไปถามหมอว่าเมื่อไหร่หนูจะหายหมอว่าอีกปีกว่าถึงจะหาย
กลับไปถามคนชนคนชนบอกว่าไม่ต้องถามผมไปถามพรบ.

คือ คือตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีอย่างเงี้ยเหรอ
สรุปสรุป แล้วนะครับ แต่สรุปใน ฝ่าย สรุป สรุปว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่าย ชน
ฝ่ายชนใช่แต่สรุปในเดือนกันยามั้งวันที่เท่าไหร่
สิบสองกันยา สิบสิง หา เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามสิงหา
กล้องวงจรปิดใครไปหามา หนูไปหามาเอง นี่ไปหามา
ใช่ค่ะ ออกจากโรงพยาบาลมาไปนอนอยู่สี่วันผ่าตัดแล้วออกมา
แล้วก็ไปหากล้องวงจรปิดอีกเหรอ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบบ
ทางอาจารย์อาจารย์ที่มหาลัยก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
ใครบอกให้น้องไปหา เอ่อ ผู้ปกครองแบบว่าให้หาเผื่อไว้
ให้หาเผื่อไว้ แล้วตำรวจเขาไม่ได้บอกคุณน้าเหรอว่า ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราไปได้กล้องวงจรปิดมาแล้วเราประสานมหาวิทยาลัย
ว่าถนนตรงนั้นแล้วเป็นความรับผิดชอบของใครอะไรอย่างนี้
ตำรวจไม่เคยพูดประโยคนี้กับน้าค่ะ แล้วเขาบอกไหมว่าให้ไปหาเอง
ไม่ตำรวจไม่เคยพูดเรื่องให้หาหลักฐานค่ะ ไม่ได้บอกเลย
ใช่ค่ะ อ่าในมุมหนึ่งเขาอาจจะหาของเขาอยู่ก็ได้
ครับแต่เอาเป็นว่าทางทางน้องก็พอออกจากโรงพยาบาลมาก็ไปหาของตัวเองไว้
ค่ะ และทุกวันนี้ที่เป็นหลักฐานก็คือของน้องนี้ทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะที่เราได้เห็นกันนะนะ แต่ทีนี้ไอ้ระหว่าง ระหว่างเนี้ย
สี่วันตรงเนี้ย พอมันไม่มีใบชี้ถูกชี้ผิดออกมา
เห็นคุณน้าบอกว่าทางรายเดอร์คนนั้นเนี่ย
ที่มาชนตรงนี้เขาก็ไปเอามาใช่ไหมแต่ว่า มันไม่ใช่หรือว่ายังไง
มันไม่สมบูรณ์หรือยังไงใบนั้น มันไม่ใช่ใบชี้ถูกผิดค่ะ
เป็นใบ ลักษณะใบบันทึกประจำประจำวันนะคะ ว่า เล่าเรื่องเหตุการณ์วันนั้นเท่านั้นค่ะ
ไม่ได้ในใบนั้นไม่ได้เขียนบอกว่าใครถูกใครผิดค่ะ
คือไม่ได้ชี้ชี้ระบุ ว่าเขาผิด แค่เป็นใบเล่าเหตุการณ์นะคะ
เพราะฉะนั้นพอออกจากโรงพยาบาลก็เลยต้องมีหนี้ค้างอยู่ ค่ะ
แล้วมาได้อีกทีคือสิบสอง กันยาสิบสองกันยา สิบสองกันยาค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเอาแล้วไม่เอาใบนั้นกลับไปให้โรงพยาบาล จะได้เคลียร์หนี้ให้พรบเขาเบิกอะไรยังไง
คือคู่กรณีคู่กรณีบอกว่าให้ ติดต่อทางพรบ.
แจ้งเลขกรมทันแล้วก็จะเบิกค่ารักษาพยาบาลให้น้องได้ค่ะ
ซึ่งน้าก็บอกว่าน้าติดต่อไปที่พรบแล้ว อ่าพรบบอกว่าให้ติดต่อ อ่า
คือคือผมเห็นใจจริงนะ
ค่ะ พอได้ใบชี้ถูกชี้ผิดจากตำรวจมาแล้ว
เอาละแหมกว่าจะได้มาเนี่ยรออีกเดือนนึง
ค่ะ เอาไปที่ ยังยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปค่ะ
ติดต่อพรบก่อน ติดต่อ ค่ะ ติดต่อพรบ
ว่าได้ใบนี้มาแล้ว พรบบอกว่าให้คู่กรณีมาจัดการ
ให้คู่กรณีเป็นคนติดต่อ ค่ะ คู่กรณีก็พอพอพอโทรไปบอก
คู่กรณี คู่กรณีบอกว่า ค่ะ ให้คุยกับพรบเอง
ก็ใช่ก็คือคู่กรณีบอกว่าให้น้าคุยกับพรบ.
น้าก็บอกว่าน้าคุยแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ได้ง่าย
อย่างที่คุณบอกว่าถ้าติดต่อแล้วเงินจะเข้าเงิน
จะเข้าบัญชีน้อง อ่าน้าก็บอกว่า อ่าทางพรพบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็คือต้องจ่ายเงินสดซึ่งมันก็ไม่ใช่ความ
รับผิดชอบของน้องซึ่งเป็นผู้เสียหายที่จะต้องจ่าย
น้าก็บอกกับคู่กรณีว่าเราไม่มีเงินสดที่จะจ่ายให้
ตรงนี้ เขาก็บอกว่าอ่างั้นเดี๋ยวผมขอโทรติดต่อ กับ
ร้อยเวรก่อนน้าก็บอกว่าได้ค่ะถ้าอย่างนั้นคุณก็โทร
เขาถ้าคุณโทรเสร็จแล้วคุณก็แจ้งน้าด้วยว่าข้อมูลเป็นแบบไหน
เขาก็บอกน้าตามคำกล่าวอ้างนะคะว่า เอ่อถ้าไม่มีเงินสดจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือให้ทางฝั่งเราค่ะฟ้อง ค่ะน้าก็บอกว่านี่คือ ให้ฟ้องเอา
คำแนะนำที่คุณโทรสอบถามกับตำรวจแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าครับ
แล้ววันที่หนึ่งตุลาคมคือวันสุดท้ายที่ วันสุดท้ายที่เขาติดต่อ
ส่งข้อความมาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ผมจะโทรเข้าพรบอีกครั้งนะครับ
ว่าจะช่วยน้องได้ยังไงแล้วก็ ไม่ได้ติดต่ออีกเลยค่ะ
คือลักษณะแบบนี้นะพี่อุ๋ยต้องฝากบอกทางคนขับรถจักรยานยนต์หรือว่า
ท่านที่ใช้รถใช้ถนนแล้วเฉียวชนคนตรงทางม้าลายลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็โยนไปโยนมาโยนไปโยนมาแบบนี้ วันนี้ท่านทำเป็นเล่นไปนะครับ
แต่ถึงเวลาเดี๋ยวท่านขึ้นศาล ถ้าน้องเขาไปพูดในศาลว่า
คุณไม่เคยมาเยียวยาเขาเลยไม่เคยเห็นอกเห็นใจ
ไม่เคยมาช่วยเหลือเขาเลยเนี่ย ศาลท่านไม่เมตตานะครับ
คุกจริงนะ เพราะเออคุณพูดแต่เรื่องพรบพรบพรบ
ถูกครับวันนี้เข้าใจแหละว่าคุณขับรถจักรยานยนต์
คุณบอกว่าบ้านผมยากจนคือความจนมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความรับผิดชอบนะครับ
เมื่อมันเกิดเหตุแล้วคุณเองจะต้องดิ้นรนนะครับ
ดิ้นรนเพื่อที่จะไปเยียวยาผู้เสียหายเขาซึ่งเขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่จากการกระทำประมาท
สังเกตนะครับขับมอเตอร์ไซค์มาถ้าผมดูไม่ผิดเหมือนเหมือนน้องเขาก้มดูอะไรสักอย่างเนี่ย
อันนี้ต้องดูให้ชัดนะครับแต่เหมือนเขาก้มดูแล้วเงยหน้ามาก็ชนน้องเขา
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้เมื่อวานนี้เนี่ยพอน้องมาร้องผมเนี่ย
ผมก็ประสานไปที่ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด ครับ
ท่านพลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์แล้วนะครับ
อยู่ไหนนะสนราชบุรณะ ครับ ราชบุรณะซึ่งขึ้นอยู่กับนครบาลแปด
ซึ่งท่านผู้การท่านก็ไปประสานท่านภูมิกับแล้วก็สอบสาวเราเรื่องแล้ว
ก็โอเคแหละในเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนเขาก็มาดูแลตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ
เพียงแต่ว่าต้องขอให้ทางพนักงานสอบสวนแล้วก็ผู้กำกับ สำราญราชเนี่ยนะครับ
ท่านช่วยกรุณา ราชบูรณะราชบูรณะ ราชบูรณะ
ให้คดีเนี่ยมันรวดเร็วหน่อยเมื่อคดีมันล่าช้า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

เคยถามไปแล้วเขาก็บอกเหมือนที่คุณน้าบอก ค่ะเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่าน
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะนะฮะเพจไทยรัฐทีวีไทยรัฐ
ตอบสั้นๆให้กันแล้วกันเวลาเราเหลือจำกัดนะฮะน้องมีประกันนักศึก
ษาไหมมีนะครับมีประกันของบัตร เอ ที เอ็ม ที่ทำด้วย
แต่ใช้วงเงินกับโรงพยาบาลแรกหมดแล้วนะฮะ
ส่วนโรงพยาบาลที่สองเนี่ย เป็นโรงพยาบาลรัฐบาล
ครับ โรงพยาบาลที่สองไม่ cover ประกัน
โรงพยาบาลบอกว่าต้องจ่ายเงินสดไปก่อน
แล้วไปเบิกประกันที่หลังได้แต่ ครอบครัว น้องเพราะเขาไม่ครอบคลุม
โรงพยาบาลของของมหาวิทยาลัยกับทาง เอ ที เอ็ม
เกิดเหตุนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าคดีมันไม่คืบยังไม่มีการส่งฟ้องเลย ครับ
แม้ว่าหลักฐานจะชัดต่างนานาเพราะว่า
ถ้าส่งฟ้องสั่งฟ้องเรียบร้อยลงโทษเรียบร้อยเนี่ย

เขาสามารถที่จะฟ้องแพ่งได้ต่อไปเรื่อยครับ
คุยกับน้องนิมาตั้งแต่เจอกันนะ
น้าดาวด้วยคุณน้าของน้องนิจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงแค่เรื่องที่ว่าไอ้ค่าประกันค่ารักษาตามสิทธิ์น่ะ

ส่วนคุณจะช่วยไม่ช่วยอะ ทางน้องเขาบอกเขาเขาไม่ได้
โอ้เขาไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องมาจ่ายเป็นแสนเป็นล้าน
เพราะเราเสียโอกาสแบบนั้นแบบนี้ น้องเขา เขาไม่เรียกเลยอะ
เพราะเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา เราเป็นห่วงเรื่องไหนมากที่สุดตอนนี้คุณน้า
หรือว่าตรงนี้ ก็เป็นเอ่อเป็นห่วงเรื่องค่ารักษาที่ยังค้างอยู่มากกว่าค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ปรึกษากับทางผู้ปกครองเกี่ยวกับค่าเยียวยาอย่างอื่น
ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนออกจากโรงพยาบาลมายังค้างอยู่เลย ท่านธนกฤษ
ท่านอยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
บ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิ คุณเอกสายไหมต้องรอดแล้วผู้ร่วมรายการนะครับ
ครับมีน้องนิที่ถูก

พรุ่งนี้ท่านธนกิจบอกว่า
ให้น้องไปยื่นเรื่อง
ขอรับพวกความช่วยเหลือเยียวยาได้เลย

ยงใจยุทธนะครับท่านจะลงมารับเรื่องให้ตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาที
พอดี ผมติดภารกิจนะครับก็เลยก็เลยให้ท่านรับเรื่อง
ให้ให้ด้วยนะครับส่วนว่าในประเด็นเรื่องของสิทธิตามกฎหมายเนี่ยนะครับ
หากเป็นกรณีเรื่องการได้รับบาดเจ็บก็คือสูงสุดไม่เกินสี่หมื่นบาท
อันนี้อันนี้ดูเงื่อนไขไปก่อนนะครับแล้วก็มีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลนะครับ
แล้วก็ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ยไม่เกินสองหมื่นนะครับ
แล้วก็เรื่องของค่าขาดประโยชน์ในเรื่องของการไม่สามารถประกอบอาชีพได้เนี่ย
ก็สามารถที่จะขอรับเงินตามค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดนั้นๆนะครับ
สูงสุดไม่เกินหนึ่งปีคูณด้วย วันที่ บาดเจ็บไม่สามารถทำงานได้นะครับ
ก็จะมีเงินส่วนเนี้ยที่เป็นสิทธิ์ที่จะได้รับครับผม ครับ
ทั้งหมดนี้คือสิทธิ์ของน้องที่น้องจะได้รับ ครับครับ
แต่ในส่วนเรื่องพวกเงินจากพรบที่ค้างโรงพยาบาลอยู่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เราจะสามารถช่วยเหลือในการตามเรื่องได้ยังไงไหมฮะท่านเขา ผมผมผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
โดยปกติงานของรัฐเนี่ยนะครับเขาก็
โดยหลักการทางกระทรวงสาธารณสุขผมเคยได้คุยกับทาง
ผู้บริหารของกระทรวงนะครับท่านเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างไรก็ตามเนี่ย
หรือท่านประหลัดกระทรวงอย่างไรก็ตามเวลาการรักษาพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ประชาชนเราเนี่ยนะครับ
หากได้รับบาดเจ็บ ยังไงก็ต้องรักษาก่อนนะครับ
จะไปคำนึงถึงเรื่องของค่ารักษาพยาบาลก่อนเนี่ยมัน
มันไม่ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นนโยบายยังไง
กระทรวงสาธารณสุขเขาก็ต้องดูแลให้ก่อนอยู่แล้วครับ ส่วนประเด็นที่
เรื่องการรักษาพยาบาลอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ทางสายไหมพูดถึงนะครับ
เราก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่เราดูเรื่องของคดีความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
คดีดังกล่าวเป็นอย่างไรและในเรื่องของให้ทางทนายความนะครับ
ดูเรื่องของการ ฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนนะครับว่า
น้องเองได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ
ก็เดี๋ยวจะให้ทาง ผู้อำนวยการทางทางศูนย์ยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมดูแลเรื่องนี้ให้ครับ
ยุติธรรมจะจะช่วยเรื่องทนายที่จะมาช่วยเหลือทางน้องในการเดินหน้าเกี่ยวกับคดีการเยียวยาจากทางผู้ที่ก่อเหตุด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกครับถูกครับอันนี้เราดูเราเราเราเราเราดูแลให้อยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลครับ
ครับอ่าโหเยี่ยมเลยฮะท่านเดี๋ยวคุณเอกพบพรุ่งนี้จะพา น้องนี้กับคุณน้าไปหาทางยุติธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับพรุ่งนี้สิบโมงครึ่งนะครับพอดีท่านเลขาธนกิจเนี่ยท่านประสานกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมไว้ให้นะครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านธนกิจครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับครับครับยินดีครับ
ครับ โอ้โหได้ฟังแล้วก็ถือว่าสบายใจเลยนะฮะจะมาช่วยทางทนายความด้วย ค่ะ
เพราะที่แรกทางตำรวจเนี่ยเห็นคุณน้าบอกเมื่อวานนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือกับคุณเอกภพ
ครับ ทางพนักงานสอบสวนติดต่อมาแล้วเหรอ ทันที ค่ะ ทันทีเลย
พอประสานท่านผู้การมานพนะครับพลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์ไปปุ๊บเนี่ย
สักพักหนึ่งพนักงานสอบสวนติดต่อกลับมาเลยครับบอกว่านัดสอบปากคำด่วนเลย
สอบปากคำน้อง ทีแรกเขาบอกว่ายังไงนะ ครับผม เอ่อเขาเขาบอกว่าให้รักษาให้หาย
ให้ให้หายขาดก่อนแบบหมอไม่ได้นัดแล้วแล้วก็ค่อยไปคุยกันนะคะที่สอนอ
ตอนที่ไปถามความคืบหน้าทางคดี ให้รักษาให้หายขาดก่อน ใช่
จนหมอไม่ได้นัดแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทางความคืบหน้าทางคดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหมอนัดอีกทีต้องไปดูเรื่อยเรื่อยเนี่ยถึงเมื่อไหร่นะเอ่อ
ถึงไม่แน่ใจว่าต้องถึงเมื่อไหร่แต่ว่านัดครั้งต่อไปก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาเนี้ยค่ะ
แต่มีนัดที่ต้องผ่าเอาเหล็กจากแข้งซ้ายออก ใช่ค่ะประมาณสองสองปีถึงจะผ่าออกค่ะ
อีกสองปี อีกถ้าเกิดไม่ไปหาคุณเอกภพก็อีกสองปีค่อย ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่อยไปคุยกันเรื่องความคืบหน้าทางคดีอย่างเงี้หรอ ก็ไม่ไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าพอตำรวจบอกว่ารอแบบหมอไม่นัดแล้วค่ะ
ค่อยค่อยมาคุยกันน้าก็ตอบกลับไปว่าสองปีค่ะ
ตำรวจก็เงียบเงียบไปพักหนึ่งตำรวจก็บอกว่าผมไม่เคยเจอนานขนาดนั้น
อย่างมากก็แค่หกเดือนน้าก็บอกว่าหลานกระดูกขาหัก
หมอผ่าตัดใส่เหล็กเข้าไปใช้ระยะเวลาประมาณสองปีค่ะ
น้าก็ตอบไปแบบนี้ แต่ว่าทั้งหมดเรื่องนี้
พี่อุ๋ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพนักงานสอบสวนเขาด้วยบางที
บางทีแกก็อาจจะไม่ได้มองในถึงกับบริบทนี้ไง
ก็อาจจะมองว่าคำว่าหมอไม่นัดแล้วเนี่ย
หมายถึงว่าการจะเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนค่าเสียหายเนี่ย
ก็ต้องไปดูว่าเมื่อรักษาเพราะว่าบางเคสรถชนเนี่ย
บางทีพอชนผ่านไปสามวันสี่วันแล้วการจะนัดคู่กรณีมาจ่ายเนี่ย
บางทีคู่กรณีบอกว่าอ้าว ผมให้คุณห้าหมื่นบาท
ปรากฏว่าพอรับห้าหมื่นบาทแล้วเนี่ยหมอนัดเรื่อย
กลายเป็นนัดไปนัดมานู่นค่ารักษาพยาบาลไปที่สองแสนแล้ว
ตำรวจก็อาจจะบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอให้มันจบกระบวนการก่อนนะ

ก็เป็นได้นะอันนี้มองในมุมหนึ่งของพนักงานสอบสวนก็เป็นได้

ใช่ครับ แต่ว่าทางชดใช้เยียวยาเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย

ใช่ครับ เผื่อนะสมมุตินะตรงนี้สมมุติอย่างเช่น
เอาเหล็กออกแล้วมันก็ยังไม่ไม่หายดีสมบูรณ์

มันจะได้เรียกร้องกันได้ในคราวเดียว

ว่าเอ๊ะทำไมกระบวนการมันถึงช้าจังเพราะฉะนั้นเนี่ย

บางทีพูดภาษาที่รวดเร็วอะครับ
แต่ว่าไม่เคลียร์แล้วเนี่ยมันเกิดความเสียหายนะครับ
คุณน้าบอกตอนได้เห็นกล้องวงจรปิด
โกรธเลยเหรอ

หลานขอกล้องแล้วก็เปิดให้ดู

ทำไมฮะพอเห็นแล้วมันถึงแบบ
วันที่รายเดอร์โทรมาบอกบอกว่าเจ็บไม่มาก
บอกว่าชนแล้วก็ล้มอยู่กับที่เจ็บไม่มาก

แล้วก็ ขาถูกเข้าเฝือกอ่อนเอาไว้ก่อน

พอน้องนี้ออกจากโรงพยาบาลไปหากล้องวงจรปิด

ก็คือ ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเห็นเห็นสภาพหลานก็คือนั่นก็โกรธก็โกรธแล้วแต่ว่าพอเห็น เห็นกล้องก็คือยิ่งโกรธมากกว่าเดิม
แล้วก็คือแบบที่บอกว่าโกรธมากกว่าเดิมคือหลานเราเจ็บมากแล้วเขา แบบยังนิ่งเฉย นิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นิ่งเฉยเลยเหรอ ได้ได้เจอเขาเขา เคยเคยเจอกันใช่ไหมเคยคุยเคยเจอกันต่อหน้าต่อตา อ่าหลาน
หลานเคยเจอที่สอนอวันที่สิบสองกันยาค่ะ

น้าเอารถไปจอดไม่ทันเห็นเขาไม่ไม่ได้พูดไม่ได้พูดคุยกับเขาต่อหน้าค่ะ

ทางโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีน้องนี้เจอครั้งเดียว วันนั้นเขาบอกน้องว่าไงบ้าง
วันนั้นเขาก็ถามอาการปกติอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
โทษไหม ไม่ค่ะ
ไม่ได้เอ่ยคำขอโทษ แต่ถามอาการ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องเงินเยียวยาไม่ได้พูดถึงเลย ไม่ไม่ได้พูดถึงค่ะ
คือช่วงแรกที่น้าบอกว่าเอกสารต้องใช้อะไรบ้างค่ะ
ก็คือเขาก็ให้ความร่วมมือเอาเอกสารเอาเอกสารมาให้แล้วก็ถามถึงอาการน้อง
เขาก็คือเขาก็มีพูดบ้างว่าผมก็อยากเยี่ยมน้อง
แต่ว่าคืออยู่ในช่วงโควิดทางโรงพยาบาลไม่ให้เข้า
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีสตางค์
เขาบอกน้าว่าผมเป็นคนจนหาเช้ากินค่ำ
ที่เหลือก็คือตำรวจบอกก็ไปฟ้องเอา

อะ ผมมีเวลาสุดท้ายจริง
อยากฝากเรื่องสัญญาณไฟจราจรนะครับพี่อุ๋ย
เพราะว่าเราเห็นประจำโดยเฉพาะแถวสะพานใหม่บ้านผมเนี่ย
ชนกันเกือบทุกวันข้ามทางม้าลายพี่อุ๋ย
ปัจจุบันมีสัญญาณไฟแล้วนะก็ยังชน
เราก็เลยมีโอกาสไปถามคนที่เขาขับรถ

มันมีสัญญาณไฟแดงติดแล้วเนี่ย

เวลาคุณขับผ่านเนี่ยคุณคุณสังเกตไหม

ฝากกรุงเทพมหานครหรือตามหัวเมืองใหญ่ๆที่มันมีรถพลุกพล่านเนี่ย
ถ้ากรุงเทพก็ต้องฝากท่านผู้ว่าชัชชาติว่า
เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดพี่อุ๋ยเราไปต่างประเทศ

เวลาคนข้ามถนนเนี่ยไฟเขียวให้คนข้ามเนี่ย
เสียงเนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กแล้วมันดัง

มีอะไรฝากบอกถึงถ้าเขาดูอยู่ไหมรายเดอร์เนี่ย
ก็คือ อยากให้แสดงน้ำใจออกมาในรูปของการปฏิบัติที่ชัดเจนที่เห็น
ที่เห็นค่ะที่เห็นคือไม่ไม่ใช่แต่พูด คือต้องกระทำอะไรให้เห็นเป็นภาพแสดงออกมาบ้าง
อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่เรื่องที่น้องจะต้อง จะต้องมา กังวลเกี่ยวกับเรื่องค้างค่ารักษาพยาบาล
ซึ่งเป็นชื่อน้องแล้วก็ณตอนนี้ก็คือน้องเปิดเทอมใกล้ใกล้สอบแล้ว
ก็อยากให้น้องโฟกัสเรื่องเรียนไม่อยากให้กังวลเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะ
วันนี้ผมขอบคุณทุกคนจริงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปที่กระทรวงยุติธรรมกัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี